หนังไทยเรื่องนี้นะคะตระกูลหอแต๋วแตก

โดยพี่โพชอานนท์กลับมาแล้วจ้า

ภาคใหม่ของเขาชื่อว่าหอแต๋วแตกแหกโควิด

คุณผู้ชมค่ะภาพที่เห็นนี่คือภาพงานล่าสุดวันนี้เลย

เปิดกองให้นักข่าวได้เข้าไปแบบสอบถามกันนะคะ
นี่พี่จตุรงค์ของเรามากันแบบว่าป้าแตนเนี่ยฮะป้าแต๋วอะเออนะคะ
แม่สิตางหน้าเข้าที่แล้วว่ะ
แต่ว่าผมไม่ต้องตกใจนะคะเป็นแบบคาแรคเตอร์ในเรื่องคุณผู้ชม
อย่างที่บอกไปนะคะเรื่องนี้รวมทัพนักแสดงสุดปังค่ะ
พี่จตุรงค์ยังคงเสริมทัพอยู่นะคะแม่สีตางแม่หญิงลีเต้ายอง
วันที่เราไปเก็บภาพวันนี้นะคะเก็บภาพมาดูเนี่ยค่ะ
ก็เป็นคิวปิดกล้องคิวสุดท้ายในกองถ่ายแล้วค่ะ
แม่หญิงลีพูดผิดพี่พศบอกเลยนะคะว่า
ฮาแตกจิกกัดทันกระแสทุกเรื่องแน่นอนค่ะ
ส่วนเรื่องที่หนักใจที่สุดนะคะก็เห็นเป็นนักแสดงหลายคนเนี่ยแหละค่ะ
ไปยกหน้ายกเครื่องกันหมดเลย
พี่พศแกบอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะ
พี่หมดความกังวลแล้วจะเป็นเพราะอะไร
ไปฟังสัมภาษณ์พี่พชร์อานนท์เลยค่ะ ตอนแรกกับพี่ปวดหัวมากว่า
มันจะยังไงแต่เราไปบังคับเราไปห้าม
แม่หญิงลีทันก่อน
บอกหยุดก่อนอย่าเพิ่งทำเพราะเขาจะทำตาแข่งกับแข่งกับสิตา เขาก็หยุด
ให้เนี่ยพอวันนี้วันสุดท้ายตอนนั้นก็จะไปทำ
หน้าโขกกระโหลกตัดหัวได้ดำ
บายแต่ของสิตังเนี่ยเราก็เป็นห่วงทีแรก
จะต้องเปลี่ยนไปเยอะ ไม่เปลี่ยน พอใส่วิกปุ๊บ
ฟาดลงดินหรือเปล่า โอ้ยใจลายอะ คุณผู้ชมฟาดลงดินฟาดปิงปิง
เดี๋ยวขอเปิดภาพแม่สิตางหน่อยสิ

สวยขึ้นเลยดูดิจมูกดูสันเป็นคมนั้นน่ะ

เอาเป็นว่าคุณผู้ชมรอดูแล้วกันนะคะ

ที่โพสต์บอกนะคะว่าจะเอาให้ลงลงโรงเนี่ย

เจ้าตัวไปดึงพศหรือว่าพระมหาภัยวัน

หลายคนก็บอกโอ้โหไม่เหมาะสมมั้ง
จะเอาพระสงฆ์องค์เจ้ามาเล่นหนังเนี่ยค่ะ

พี่พศเขาก็ขอเคลียร์ผ่านสื่อนะคะชัดๆเลยว่าไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆอะไปฟังหน่อยค่ะ มันอยู่ที่เจตนา
เจตนาเราให้ว่าพระสงฆ์อะสอนธรรมะแต่คนส่วนใหญ่ วัยรุ่นหรือใครเนี่ยที่ไม่ได้เข้าวัดอะก็มาดูหนังแล้วก็ได้ธรรมะกลับบ้านไปเราไม่ได้แบบเอาพระสงฆ์มาแต่งเป็นกระเทยเอาพระสงฆ์มาเล่นเป็นเจ๊แต๋วเอาพระสงฆ์มาเล่นเป็นก็เราไม่ได้อย่างนั้น
พระสงฆ์ก็เล่นเป็นพระต้องไปดูในหนังเขาจะมีประโยชน์ตลกอยู่
ก็สนุกนะท่านก็เป็นกันเองดี

ทุกคนก็นอบน้อมไหว้กราบไม่มีด่า
นะคะก็สรุปแล้วคือมารับบทมาสอนแก๊งหอแต๋วแตกเออมาเทศสอนแบบนั้นไปไม่ด ราม่าเนาะ อืม ใช่ แต่แก ใช่ค่ะไม่ได้มีการแบบว่าลบหลู่หรือว่าอะไรใดๆทั้งนั้นนะ คะก็ติดตามมาได้หอแต๋วแตกแหกโควิด นั่นเองนะ คะเออทำเร็วด้วยทำ หนังพี่พศอะเออก็เป็นกำลัง ใจให้นะคะคุณผู้ชม แต่ แกทันกระแสจริงๆนะ โอ้ ปัวปะมากจริงค่ะ อืม